อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยพอดังขึ้น

ภาพเก่าอาจจะลอยละลิ้วออกมานะคะแต่บอกเลยว่ามาดูภาพนี้พร้อมกันคุณผู้ชมเอาภาพขึ้นมาเลยนะคะ
เดี๋ยวมาช่วยเดากันหน่อยว่าคนคนนี้เป็นใคร
เต้นได้เต้นดีเด้งหน้าเด้งหลังนี่
เชื่อเลยว่า โครงมัน มันคุ้นๆแหละ
คุณแต่ถ้าฟังเสียงเนี่ยร้องอ๋อกันแน่นอนนะคะ
นี่แหละค่ะคือนักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บจ๊ะอาสยามค่ะ
บอกเลยว่าเธอมาไกลมากมาก

เออไม่ใช่ว่าโดนชาวเน็ตขุดนะจ๊ะ
ไม่ต้องรอค่ะขุดตัวเองมาเลย
โพสต์เองนักเลงพอแล้วก็ส่งคลิปมาให้บันเทิงไทยรัฐดูกันเต็ม
ด้วยว่าอดีตเคยพังปัจจุบันปังมากค่ะ
เออไม่ต้องไปถามเขานะคะว่าผ่านมีดหมอส่วนไหนมาบ้าง

เธอเป็นคนนึงนะตรงทำตรงไหนก็บอกว่าทำ
ตรงไหนก็บอกว่าขุดงัดตรงไหนมาก็บอกว่างัด
เออเดี๋ยวเราทำภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็นกันชัดนะคะว่า
หัวจะหลดเท้านะคะของจ๊ะอาสยามคุณหมอปั้นจุดไหนมาให้เธอบ้าง
ไล่มาเลยค่ะนี่สักคิ้วทำตาดัดฟันฉีดโบท็อก

คุณผู้ชมที่มีแก้มเนี่ยน่าจะเข้าใจถ้าใครไปฉีดมาแก้มก็จะหุบเข้าไปหน่อย
ที่สำคัญส่วนนี้ค่ะหน้าอกหน้าใจเคยทำมาแล้วครั้งนึง
แต่ว่ามันยังไม่สาแก่ใจบินไปแก้ที่เกาหลีใหม่ซะเลย
ก็เอาให้มันปังโป๊ไปเลยทำทีเดียวเจ็บทีเดียวสวยทีเดียวไปเลย
เลิศนะดิฉันชอบวงการสมัยนี้ไม่ต้องโกหกกันแล้วใครทำเขาก็ทำชัดเจนนะ
เพราะว่าความสวยมันอยู่บนใบหน้าเป็นหลักฐานคาตากันอยู่จ้า